ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ เมื่อกี้นี้คือเรื่องผัวผัวเมียเมียใช่ไหม อันเนี้ยเกือบจะเป็นผัวผัวเมียเมียและแต่ป๊าดไม่ได้เป็น เพราะอะไรยกเลิกงานแต่งค่ะค่ะ อา
พอดิฉันเล่าแบบนี้หลายๆคนคิดว่าเฮ้ยผู้ชายแน่ เลยผู้ชาย เทงานแต่งผู้ชายหนีใช่ไหมเปล่าค่ะคุณผู้ชมงานนี้ผู้หญิงเป็นฝ่ายเทงานแต่งค่ะผู้ชายหนี อา
เนี่ยค่ะ ที่คุณจุฑารัตน์คุณผู้ชมเห็นหน้าจอ อันนี้คือเขาถ่ายพรีเวดดิ้งกันแล้วด้วยนะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ งานแต่งงานเขาเนี่ยจัดวันที่ สิบสาม สิงหาที่ผ่านมา จะจัดสิ ดิฉันต้องใช้คำนี้ จะจัดแต่จู่ๆยกเลิกกันตอนเช้าเลยค่ะ ผู้หญิงเนี่ยเป็นเป็นฝ่ายยกเลิกแล้วเขายกเลิกผ่านทาค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะอา งไหนรู้ไหม ให้ผู้ใหญ่บ้านอะส่งข้อความมาบอกทาง Facebook เออ ไม่ โทร ยกเลิกผ่านทาง Facebook แล้วผู้ใหญ่บ้าน โอ้โฮ คือ โทรศัพท์ก็ไม่โทร ด้วย อา
บ้านเบรกเอี๊ยดเบรกจนตัวโก่งเลยค่ะ ค่ะ
ก็คือเอ่อมีศักดิ์เป็นพ่อบุญธรรมของฝ่ายหญิงอะนะ
แจ้งมาบอกว่าเจ้าสาวไม่พร้อม ก็เลยต้องยกเลิกงานแบบกลางคันมากๆอะ

ผมคบกับเจ้าสาวมาแปด เดือนนะ มันต้องมีคนพุ่ม รวม
ฝั่งผู้หญิงน่ะ เขา บอกว่า เป็นลูกบุญธรรมของผู้ใหญ่บ้านในตำบลเขาดินจะทำให้เลือดเลือน เลือนการ ข้อนะ
พ่อแม่เขาตายไปแล้วเอาครอบครัวผมแม่ผมก็เชื่อ
แล้ว ฝ่ายหญิงเขาก็มาค้างที่บ้าน ผมบ่อยแต่แต่ ทีนี้เราก็คือบอกญาติ ไว้หมดแล้ว
แล้วสองสามอาทิตย์ก่อนจะมีงานแต่งอะนะ
ฝั่งผู้หญิงมาบอกกับแม่ผมว่าตั้งท้อง
แม่ผมไม่ด่าเลยนะ แม่ผมไม่ว่าเลยแต่แม่ผมมาดีใจมากอยากได้หลานไง อา
รีบหาเลิกจัดงานแต่งให้ไปถ่ายพรีเวดดงเวดดิ้งหมดไปหลายหมื่นนะคะ
แล้วทีนี้ทำไมตอนจัดขบวนขันหมากเตรียมจะไปสู่ขอแล้ว
งานเลี้ยงก็เตรียมเอาไว้แล้ว อยู่ๆ มาขอยกเลิกแบบนี้ถึงเดือนมากี่คนครับ
ซึ่งทางฝ่ายชายก็คิดว่าที่เขามาคบกับผมมา แปด เดือนที่ผ่านมา
ผมว่ามันคงไม่มีค่าแล้วก็ไม่ได้มีความหมายกับเขาเลย
เขาคงจะมาหลอกเอาตังค์จากผมมากกว่า
แล้วนี่ล่าสุดนะ ให้ผมเซ็นเอกสารอะไรก็ไม่รู้อะ
ไปทำธุรกรรมทางการเงิน ผม ยังไม่รู้ เลยนะว่าคืออะไรคือเรียกร้อง ไปทางฝ่าย หญิงยัง ไงบ้างคิดว่า
เดี๋ยวลองฟังเสียงฝั่งชายหน่อยค่ะ ถึงเลือนมากี่คนล่ะ เลื่อนมาท่ามรบเลยครับ
นั่นเลยครับ แต่แต่ทีนี้เราก็คือบอกญาติไว้หมดแล้ว บอกยายหมดเหลียตั้งโก้นุ่มนี่ครับอายมาตอนนี้ ถึงถึงถึงถึงอยากจะเรียกร้องยังไงบ้างตอนนี้ เดี๋ยวโรงก็ คือเรียกร้องไปทางฝ่ายหญิงยังไงบ้างคิดว่า เดี๋ยวโรงมาตั้งควายยิง ครับ ช่องเทรนผมเหยียครับ เนี่ยเรียกร้องค่าเสียหายทางฝ่ายผู้หญิงอะผมเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วสองแสนกว่าบาท
แต่เรื่องแบบนี้นะคุณผู้ชมคือมันก็ต้องฟังทั้งสองฝ่าย
เมื่อกี้ดิฉันเล่าของฝั่งผู้ชายแล้วใช่ไหม

คือตอนแรกเหมือนกับผู้หญิงหนีหายไปติดต่อไม่ได้
แต่ในที่สุดก็คือติดต่อได้ และผู้สื่อ ข่าวเราก็ได้ไปพบกับ อืม
คุณอาทิตยาล่องลอยอายุ ยี่สิบห้า ปีที่ อำเภอเขาพนมแล้ว ค่ะ
เจ้าสาวเขายอมรับว่าเขาเป็นคนนำภาพของผู้ใหญ่หมู่สาม
มาแอบอ้าง เ พื่อแชทคุยกับแม่เจ้าบ่าวจริงอ๋อเหรอ
ซึ่งเจ้าบ่าวรับรู้มาตลอดแต่ว่าแม่เจ้าบ่าวเพิ่งมา
หลังเกิดเรื่องคือเธออ้างว่าเธอเป็นลูกบุญธรรมใช่ไหม ของผู้ใหญ่หมู่สาม ค่ะ
เออ ทีนี้เนี่ยมันมีการตรวจสอบเอ่อเรื่องของกล้องวงจรปิดด้วยนะ
ค่ะ ที่ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบดูก็เห็นว่าตัวเจ้าสาวเองจริงๆยังอยู่ด้วยในตอนเช้ามืดของวันที่ สิบสาม สิงหาด้วยนะเนี่ย
เอาเหรอ เจ้าสาวยังอยู่และยังช่วยยกขันหมากลงจากรถกระบะของเจ้าบ่าว อ่า คนคนที่ยกขันหมาก เดินใส่ขาสั้นเนี่ยนะ
ใช่ ทีนี้ก็เลยทำให้เห็นว่าคือจริงๆเจ้าสาวก็รู้หมดนะว่าเจ้าบ่าวเตรียมพร้อมจะไปสู่ขออยู่แล้ว อา
แต่ทีนี้พอถามเจ้าสาวว่าอ้าวก็รู้นี่ว่าเขาจะสู่ขอวันเนี้ยเนี่ยวันงานเธอยังอยู่เลย เออ
เขาบอกว่าเหตุผลที่ต้องขอเลื่อนงานแต่งเพราะเธอเองเพิ่งบอกพ่อกับแม่เรื่องงานแต่งคืนก่อนแต่งงานเอง
คือตัวเจ้าสาวไม่เคยบอกพ่อแม่ตัวเองเลยว่าจะมีการแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ
ทีนี้เรื่องท้องเธอยืนยันแล้วว่าเธอท้องจริงนะสามเดือน เอาเหรอ
แต่เธอรู้ว่าลูกหลุดไปเมื่อสามสิงหาที่ผ่านมา
เพราะเธอขี่จักรยานยนต์ตลอดเธอเลยแท้ง
ประกอบกับเธอก็กินยาขับประจำเดือนด้วย แต่เธอไม่ได้บอกเจ้าบ่าวอะเอออืม
เธอไม่บอกเจ้าบ่าวว่าเธอแท้งอะนะคะ
ส่วนที่ฝ่ายเจ้าบ่าวไปแจ้งความดำเนินคดีเธอพร้อมจะสู้คดี
ติดใจอยู่เรื่องที่แม่ฝ่ายเจ้าบ่าวทำไมเรียกค่าเสียหาย จากแม่ เธอตั้ง สองแสน บาท นี่ไม่ได้ปิดบัง แต่ว่านี่ก็ คือ
ทั้งๆที่บ้าน เจ้าบ่าว ไม่ได้จัดงานเลี้ยงอะไรเลยเนี่ย伊无 咧著啊去
ติดใจตรงนี้ลองฟังเสียงเธอหน่อยนะคะ
ความจริงก็คือเนยยอมรับนะว่าเนยผิดเนยเล่นเป็นคนเล่นจริงแต่

แต่ว่าก็ต้องเสียซึ่งก็บอกว่าทาง
บ้านก็จัดงานถึงเขาไม่ได้จัดอะไร ก็อืม

เช้าชุดไอ้กับ ไอ้กับทางเราก็ซื้อ
กันมาอาพัน ซึ่งก็เรียกเมนูมา อืม
สองเซน อุ๊ย

ฝั่งผู้ชายเนี่ยโทรมาบอกตอ นสี่ทุ่มของวันที่สิบสอง อา

ว่าเดี๋ยววันที่สิบสามเนี่ยจะเอาขันหมากไปสู่ขอ
คือเธออ้างว่าเธอไม่พร้อมเพราะมาบอกกระทันหัน

แต่เมื่อกี้ที่คุณจุธารัตน์เอาให้ดูคือหลักฐาน จากกล้องวงจรปิด ค่ะ อา
ว่าอ้าวในเมื่อเจ้าตัวก็รู้เรื่องนี่

ใช่ค่ะนี่แหละกล้องวงจรปิดอันนี้มันก็เลยกลายมาเป็นหลักฐาน
ทีนี้ถามไปด้วยว่าตอนนี้ยังรักฝ่ายชายอยู่ไหม

อ้าว เพราะขนาดเรื่องแค่นี้ยังไปกันไม่รอด
แต่งไปก็คงจะไม่ดีแน่
นี่แหละค่ะคือสิ่งที่เธอบอกนะคุณผู้ชม